จากที่มีประจักษ์พยานออกมาสองคนนะคะแล้วก็มาในสำนวนตอนที่ได้ข้อมูลเนี่ย
ก็คือปลายปลายปีที่แล้วนะคะหกสองนะคะแล้วก็มาอธิบายว่ามีการปาดหน้า
อย่างที่เราทราบเป็นข่าวกันนะคะเราดูในกล้องวงจรปิดให้สวัชวลิตดูอีกทีนะคะ
ว่าตอนที่ใช้ภาพกล้องวงจรปิดมันมีประเด็นนี้ไหม
มันมีประเด็นการปาดหน้าไหมมันมีประเด็นใครมาเร็วใครมาช้าใครปาดใครเนี่ยค่ะเชิญค่ะ
อันนี้ก็เป็นคัน อันนี้คันก่อน คันก่อน อ่ารถเกิดเหตุอีกคันหนึ่งนั่นแหละที่วงกลม นะคันก่อน คัน ที่วงกลม
ก็คือคุณบอสใช่ไหมครับ อ่า ประเด็นก็คือพยานที่ตามมาหลังจากนั้น
มีหรือเปล่า อันนี้เราแค่สโลภาพนะคะแล้วก็อ่านเนี่ยเพื่อจะให้เห็น อ่า
ถัดมาจากรถคันเกิดเหตุเนี่ย มีสีขาวไอ้สีเขียวสีเหลือง
ในแท็กซี่ แท็กซี่ ผ่านไปอีก กี่วิถึงจะมีรถอีกคันมา อ่า

คือ คะสารวัตรมันมีประเด็นอะไรคะ มันมีประเด็น เรื่องตัวประจักษ์พยานเอง
ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ เรื่องตัวประจักษ์พยานเนี่ย
ผมก็เพิ่งทราบมาหลังจาก ไม่กี่วันนี้ใช่ไหมครับ
แล้วจริงประจักษ์พยานเนี่ยที่ให้ตัวเลขอัตราเร็วออกมาด้วยเนี่ย
ผมก็สงสัยมากเลยนะครับว่าการที่มองเห็นรถคันที่วิ่งไปเนี่ย
แล้วเราตีเป็นตัวเลขอัตราเร็วมาได้เลยหรือเปล่าสมมุติว่า
คุณจอมขวัญหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยลองขับรถอยู่ดีๆแล้วมีตำรวจ
โบกเรียกแล้วก็บอกว่าเนี่ยดูด้วยสายตาแล้ว
คุณจอมขวัญขับรถมาด้วยอัตราเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ย
คุณจอมขวัญจะเสียค่าปรับให้เขาหรือเปล่า ไม่หรอกค่ะ ต้องการคำตอบจริงๆเหรอคะ
ก็นะครับคือทุกท่านน่าจะน่าจะหาคำตอบกันได้ว่า
เรียนแก้ต่างเรียนลองแก้ต่างแทนพยานแต่ถ้าพยานบอกว่าอ้าวก็เทียบจากที่ตัวเองขับไง
จากที่ตัวเองขับแล้วก็ละนาบที่ตัวเองเห็นมอเตอร์ไซค
ที่ตัวเองเห็นรถยนต์เนี่ยก็อาจจะแบบพอเปรียบเทียบได้
ก็ผมขับเท่านี้ผมก็จะเห็นอาคารนั้นอาจจะประมาณนี้แหละ
ใกล้ใกล้กันอันนี้ประมาณนี้แหละอย่างนี้ไม่ได้หรอคะ
ถ้าถ้าสมมติว่าผมเป็นคนที่ขับตามหลังแล้วขับมาด้วยอัตราเร็วเท่ากันเลยเนี่ย
ระยะห่างมันมันก็จะห่างกันคงที่เสมออันนี้พอบอกได้ว่า
อัตราเร็วเนี่ยเท่ากันกับคันที่เราขับแต่ เมื่อเราดูกล้องจรปิด ค่ะ
ความอัตราเร็วทั้งสองคันต่างกันหรือเปล่า ครับอันนี้ก็
ดูกล้องวงจรปิดกันดูได้ครับ แล้วในส่วนของการปาดหน้าเรียนถามอีกทีเรียนถามสารวัตรไปแล้วนะคะ
เรื่องของการปาดหน้าที่ครั้งนั้นที่เราถามกันก็คือว่าพยายามจะถามว่า
คือถ้ามันเกิดการปาดหน้าจริงมันจะมีจังหวะที่มันพอดีแล้วก็แบบให้แบบรถสองคันตั้งตรงกันพอดีได้ไหม
อ่าถ้าเราเชื่อว่าปาด ซึ่งสารวัตรเคยบอกว่าซึ่งถ้าเข้าลักษณะงั้นไม่เรียกปาดครับก็ ต้องดู
ใช่ใช่ก็ต้องดูนิยามของที่เขาเรียกว่าการปาดเนี่ยมันคืออะไร
ใช่ไหมครับสมมติว่ารถจักรยานยนต์วิ่งในเลนของของตัวเองเสร็จแล้วก็อยู่ดีๆก็กระโดดมาอีกเลนหนึ่ง
โดยที่อ่าทิศทางขนานกันเหมือนกันคือมันเป็นไปได้หรือเปล่าอืม
คือการที่ เปลี่ยนเลนเนี่ยมันก็ต้องมีการเบนทิศใช่ไหมครับ แล้วไอ้การเบนทิศเนี่ยแล้วไอ้การที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็นทิศทางเดียวกับถนนเนี่ย
มันก็ต้องมีระยะช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหมครับ ฉันเข้าใจคำอธิบายนะคะ
เรียนขอมาขมวดตรงนี้นิดเดียวที่เราอธิบายกันมาทั้งหมดในข่าวอื่นด้วยเนี่ยนะคะ
คือถ้าการคำนวณตัวเลขของพิสูจน์หลักฐานออกมาในรายงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวกลบ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโม
แล้วมีการง้างโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะว่ามันอยู่ที่ประมาณไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คำถามคือว่าพิสูจน์หลักฐาน ต้องรับผิดชอบไหมคะ?
คำนวณออกมาได้ขนาดนั้นนะคะ
ก็ต้องดูน้ำหนักว่าความน่าเชื่อถือสิครับ
ตัวรายงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยคือไม่ได้เป็นความเห็นของคนคนเดียวนะครับ
มีการทำงานเป็นทีมช่วยกันหลายคนเลยจากในภาพ สื่อหลายๆท่านก็น่าจะเห็นการทำงานร่วมกันอยู่นะครับ
มีเสร็จแล้วก็จะมีคนเซ็นรับผิดชอบรายงานเท่านั้นยังไม่พอ
ก็ยังมีผู้กำกับกลุ่มงานมีรองผู้บังคับการมีผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลาง
เซ็นในนามของหน่วยงานส่งไปให้ยังพนักงานสอบสวน
นี่คือรายงานโดยหน่วยงานนะครับไม่ใช่โดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้ความเห็น
ถ้านะคะคือถ้าเราดูจากณตอนนี้ที่อายการไม่ฟ้องเนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าตัวเลขเนี่ยมันต้องไม่ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เรียนเอาแบบนี้เลยนะคะเอาบ้านบ้านแบบนี้เลยนะคือคำถามก็คือว่าถ้าอายการเชื่อแบบนี้ต้องมีการไปตรวจสอบวินัยตรวจสอบทางอาญาอะไรสำหรับตัวเลขที่แบบเฮ้ยตัวเลขมันผิดนี่แล้วมันชี้มันชี้ถูกชี้ผิดคนได้เลยนะ
อย่างนี้พิสูจน์หลักฐานต้องโดนตรวจสอบไหมคะ
ก็ยินดีให้โดนตรวจสอบครับเพราะว่าก็มีวิธีอธิบายอยู่ว่าตัวเลขนี้มันได้มาอย่างไร ครับ อ่า
อย่างนี้ถ้ามันเป็นตัวเลขมันห่างกันขนาดนี้ไม่ใครก็ใครต้องรับผิดชอบถูกไหมคะ

อาจจะแค่คำนวณผิดพลาดไม่ได้เหรอคะ
มันผิดพลาดอะไรล่ะมันคุณจะผิดพลาดทั้งยี่สิบนะสิบห้า ยี่สิบนะผิดพลาดจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาเป็นเจ็ดสิบกว่าเหรอเพื่อไม่ให้เกิน
แปดสิบเหรอ?
อาจจะเอาผู้เชี่ยวชาญเอาแปะไอเฮียเอาแฟนพันธ์แท้อะไรมาก็ว่าไปแต่ต้องใช้อันนี้เป็นหลักแต่เท่าที่ทราบมีการกลับ กลับความเห็นจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาเป็นแบบไม่เกินแปดสิบ โดยบุคคล ของพิสูจน์หลักฐาน ค่ะ

เดี๋ยวตอนแรกว่าจะ ตอนแรกว่าจะปิดท้ายที่คุณวิรุธขอสั้น
สารวัตรคือสารวัตรรู้เรื่องนี้ตอนเป็นข่าวช่วงนี้ใช่ไหม

แล้วก็มีเพื่อนที่ยังทำงานพิสูจน์หลักฐานในชุดเดียวกันตอนนั้น

ใช่ผมก็เพิ่งลาออกมาเมื่อปีที่แล้ว ค่ะ
ก่อนก่อนที่จะแบบก่อนที่จะมีของอายการมาถึงตำรวจช่วงเดือนสองเดือนนี้

ไม่ได้รู้มาก่อนแล้วก็ผมก็ไม่รู้มาก่อนด้วย
แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเลขคือต่างกันขนาดนี้ด้วยเหรอคะ
ทราบมาคร่าวๆว่ามีการแย้งเหมือนกัน
แต่ผมก็ไม่ถือว่าเป็นสาระสำคัญนะครับก็ต้อง
ถ้าเกิดถ้าจะแย้งมาเนี่ยก็ต้องดูมาสิว่าวิธีการคำนวณของเขาคืออะไร
แต่ที่เพิ่งทราบเลยจริงก็คือการกลับคำให้การ
โดยที่ผมอ่านจากเอกสารอันนี้เนี่ยครับ
แต่แต่อยากที่จะบอก อย่างหนึ่งนะครับว่า
ไอ้การที่ให้การเป็นอีกตัวเลขนึงเนี่ย
คือเขาทำโดยนามของบุคคลบุคคลเดียวนะครับ

คือยังไง รายงานที่ออกมาโดยองค์กรเนี่ย
ผมก็ต้อง รักษายืนยันตามนั้นแล้วก็ต้องรักษาเกียรติศักดิ์ศรีขององค์กรไว้ด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพยายามติดต่อนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจสองนายที่ให้ความเห็นในลักษณะของเปรียบเทียบคดีนี้กับคดีอื่นนะคะ
หรือว่าเป็นตำรวจผู้รับผิดชอบตัวเลขทั้งสองตัวเลขที่มีตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดในเบื้องต้น
แล้วก็มีการมาเปลี่ยนตัวเลขไม่เกินแปดสิบในเบื้องหลังเนี่ยนะคะ
ในชั้นหลังเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งพยาน ประจักษ์พยานสองคนนะคะ
แม้กระทั่งนักวิชาการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีการคำนวณตัวเลขออกมาไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แม้กระทั่งเจ้าของสำนวนนะคะหรือใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนรับผิดชอบ
เราก็จะยังพยายามติดต่ออยู่นะคะ
แต่บอกไว้เลยว่าริบหรี่พอสมควร

จะพูดอะไรสักนิด ขอบคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ